ไอ้ข่าวชิงทองมันเยอะเหลือเกิน ค่ะ
เคยได้ไหมเคยได้ตังค์ไปใช้ไหม
มันไม่มีสักข่าวหนึ่งคุณผู้ชมเออ
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่บุรีรำ
ไม่มีเงินจ่ายค่างวดมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
ถูกตามยึดมาบุกร้านทองนะครับ
ชิงทองไปสองบาทถูกตามจับได้ภายในยี่สิบนาทีเท่านั้น
ถ้าคุณผู้ชมดูไม่ทันมันมีจังหวะแวบหนึ่ง

ยกมือไหว้เจ้าของร้านก่อนแล้ว

นี่ที่ยืนอยู่นะครับ
ก็คือลูกสาวเจ้าของร้านทอง
นางสุชาวลันเจริญรัชตะพงศ์นะครับ
เล่าบอกว่าคนร้ายทำทีมาขอดูทองเลือกดูเส้นเล็ก

และทำทีคุยกับแฟนสาวฟอร์มหมาแก่เลยนะครับ
เธอเผลอปั๊บคนร้ายก็หยิบทองวิ่งออกมา
สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองสลึงไปสี่เส้นรวมสองบาท
ผ่านไปยี่สิบนาทีตำรวจไปจับนายสุนทร
ใบสูงเนินนะครับ

เป็นห้องเช่าร้างข้างวัดเจริญราชบำรุงนะครับ

เขตเทศบาลตะบนพุทธไทยสงฆ์ของกลางอยู่ครบครับ
แล้วก็มีปืนพกไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกกระสุนสองนัดกระเป๋าหนึ่งใบ
และเสื้อผ้าที่สวมใส่นะครับที่ใช้ก่อเหตุ
บอยร้องไห้แล้วยกมือไหว้นะครับ
แล้วถูกนำตัวไปสอบสวนที่สพพุทธไทยสงฆ์
บอยสารภาพบอกผมเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวก่อเหตุ
เพราะว่าต้องการเงินไปจ่ายค่างวดมอเตอร์ไซค์
คือมอเตอร์ไซค์เอาไปเข้าไฟแนนซ์เอาไปเข้าไฟแนนซ์
แล้วไม่ส่งค่างวดก็เลยถูกตามยึดรถ
เหมือนเหมือนจะน่าสงสารเหมือนจะน่าสงสารตัดสินใจชิงทอง
จะเอาเงินไปจ่ายค่างวดแล้วเอาไปลงทุนทำค้าขายต่อนะครับ
ตำรวจพาไปสอบปากคำตรวจปัสสาวะ
อย่าบอกนะว่า ก็ถึงบอกว่าเหมือนจะน่าสงสาร
ไอ้ที่เงินใช้ไม่พอไม่โทษทำมาหากินหรอก
ซื้อยาหรือเปล่า เสพยาไง
ถูกแจ้งข้อหาวิ่งราวทรัพย์ครับแล้วก็พกปืน

ดำเนินคดีสิครับไม่ได้ใช้ตังค์นะชิงทองอย่าไปทำ